นี่นะคะไม่ได้จะเต้นต่อนะคะแต่ว่าจะมาเล่าข่าวค่ะ
มาอัปเดตข่าวว้าวซ่าของหนุ่มคนนี้ค่ะคุณปีเตอร์คอปเดเรนโดค่ะ
ล่าสุดนะคะโพสต์ภาพค่ะแล้วประกาศบอกว่าตอนนี้หัวใจผมเป็นสีชมพู
ต้นสายปลายเหตุก็มาจากภาพที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะเขาโพสต์รูป
พี่ปีเตอร์โพสต์เองเลยค่ะจับมือสาวปริศนานะคะลงไอจีแล้วก็อีก
รูปนี้ค่ะเป็นเงาเราสองคนค่ะ จริง เห็นแค่มือ
แล้วแคปชั่นเขาหวานฉ่ำมากบอกชัดไปเลยบอกว่า น่ารักครับนี่ ยังไง
อีกรูปนึงก็บอกว่าอย่าปล่อยมือผมไปนะ

เมื่อคืนนี้ค่ะเราไปเจอพี่ปีเตอร์มานะคะ

คือพี่แจ๊คพยายามเอาคำตอบมาให้ได้แล้วใช่ไหม
เราอยากจะรู้คุณผู้ชมก็อยากจะรู้ว่าแฟนใหม่พี่ปีเตอร์เป็นใคร ใช่

เพราะว่าห่วงมากไม่อยากเปิดเยอะ

เป็นความรักที่ไม่คาดคิดจากคนรู้จักกัน

ภาษาวัยรุ่นคือแอ้วกันไปแอ้วกันมา
คลิกนะคะขยับไปดูหนังฟังเพลง
ปรากฏว่าพูดคุยถูกคอกัน

กันอย่างนี้เหรอ จริงนะคะแล้วที่โพสต์เนี่ยค่ะ
หลายคนบอกว่าเอ้าพี่ปีเตอร์ไม่ยอมบอกว่าเป็นใคร

ตอนนี้เจอใครสักคนที่น่ารักมากนะคะ

เขาฝากบอกไปถึงสาวหรือเปล่าว่าเขามีแฟนแล้วนะ
แล้วก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะคะว่า
ปีเตอร์จะกลายเป็นคนข้างรักแบบนี้ได้นะคะ

และถ้าให้เรียกสาวคนนี้นะคะ
ขอเรียกว่าน้องจักรยานคิตตี้

จักรยานคิตตี้ ถูกใจที่สุดแล้วครับ ผมชอบที่ตัวเองเป็นตอนอยู่กับเขาอะ สีชมพู

คือว่าน้องเนี่ยเขาไม่ขับแบบบิ๊กไบท์

ถ้าน้องไม่ขับบิ๊กไบท์ก็ขี่จักรยานละกัน
แต่น่ารักอย่างน้องมันเป็นจักรยานคิตตี้

คิดว่าเพศเกาหลีมาเอง
เซโยเลยค่ะแต่ว่ายังไงต่อคะ

อะไรที่ดีเนี่ยเราก็นำเสนอจริงไหมจ๊ะเชอรี่